สมองเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือน นะครับสมองได้รับการกระทบกระเทือนแล้วก็ทำให้เส้นโลหิตในสมองแตก
แต่ว่า ประมาณเนี่ยอีกประมาณนาทีสองนาทีเนี่ยข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่นะ
ว่าผล ชันสูตรเบื้องต้นของแพทย์
ว่า ผู้ต้องกักขังรายเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง
ส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นๆนะฮะในเวลา สิบนาฬิกาวันนี้
นะครับ ทางแพทย์นิติเวชก็จะทำการผ่าตัด
เบื้องต้นเราก็ช่วยเหลือในเรื่องของการนำศพออก
อย่างเช่นในเรื่องของค่าโลงศพในเรื่องของค่าดอกไม้ประดับศพ
ในเรื่องของค่าใช้จ่ายอื่นๆที่วัดนะครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งอาจจะมีในเบื้องต้นก็เป็นการช่วยเหลือไปก่อนนะครับ
อืมแล้วแล้วมีการคุยกับญาติๆไหมคะว่าเขาต้องการอะไรมากกว่านี้ อ่า
ตอนนี้ทางญาตินะฮะตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เหตุเกิดมาเนี่ย
ทางญาติไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นญาติท่านไหนก็แล้วแต่นะฮะ
แล้วก็ทางฝ่ายเท่าแก่ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่อง การเรียกค่าเสียหาย
หรือว่าเรียกร้อง อะไรในส่วนนี้เลยไม่มีเลยครับ

ใช่ครับเขาติดใจในเรื่องของสาเหตุของการตาย
ว่าการตกจากบล็อกส้วมในความสูงที่ หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เซนเนี่ย
ไม่น่าจะเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายเท่านั้นเองครับ
แล้วการที่การชันสูตรนี่เรามีหน่วยงานไหนบ้างอะคะ
ของแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลราชบุรีครับ
เห็นว่าจะต้องมีทางตำรวจทางอัยการอะไรมาร่วมด้วยเหรอคะ อ๋อไอ้นั่นเป็นเรื่อ

จะมีสี่หน่วยงานหลักเข้ามาร่วมในการชันสูตรนะฮะ
ก็ได้แก่ทางแพทย์นะครับทางฝ่ายปกครอง ทางอัยการ

หน่วยงานอะไรจำไม่ได้แล้วมีแพทย์นะครับ

มีแพทย์นะมีตำรวจมีทางอัยการแล้วก็มีฝ่ายปกครองฮะปลัด
อครับ เท่ากับวันนี้เราก็แค่มาดูแลเบื้องต้นไปก่อน
วันนี้เราก็จะมาติดตามเรื่องผลของการการการผ่าตัด
ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะแก้ไขปัญหาเหมือนปีนี้นะฮะ
ก็คือเราจะต้องหาสถานที่กักขังเนี่ยที่มันสามารถจะรองรับได้นะครับ
ซึ่งเราก็ดำเนินการอยู่เหมือนกันนะครับในปีนี้
แต่เนื่องจากว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่มันมันมันมันไม่คาดคิดนะครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่เคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ที่สถานกักขังจังหวัดราชบุรีนะครับ
เพิ่งจะมีครั้งนี้เป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นในปีต่อไปเราอาจจะแก้ปัญหาโดยถ้าหากว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับ
เราอาจจะต้องเอาเฉพาะผู้ต้องขังที่ มีลักษณะของ พิษสุราเรื้อรังเนี่ย
เข้าไปควบคุมไว้ที่สถานพยาบาลภายในเรือนจำ
แต่เราจะไม่ ขยายใช่ไหมคะไม่ขยายพื้นที่ครับ
เรื่องการขยายเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่นะฮะเนื่องจากว่าต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือจำนวนผู้ต้องกักขังเนี่ยจะมีมากบางห่วงบางเวลาเท่านั้นเองนะครับ
อย่างเช่นทุกๆเทศกาลเลยเนี่ยนอกจากเทศกาลสงกรานต์เนี่ยไม่เคยมีปัญหาครับ
มีปัญหาเฉพาะเทศกาลเดียวคือเทศกาลสงกรานต์ก็อย่างที่ได้เอ่อเรียนให้ทราบนะครับว่า
เป็นการที่ญาติเนี่ยเออทางทางทางประชาชนเนี่ยกลับมาบ้านแล้วก็มีการเฉลิมฉลองกัน
ซึ่งต่างจากปีใหม่นะต่างจากเทศกาลตรุษจีน ซึ่งกลับไปบ้านเนี่ยเขาไปไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้บรรพบุรุษนะครับ
แล้วก็แยกย้ายกันกลับเท่านั้นเองมันต่างกับเทศกาลสงกรานต์
ตอนนี้ปัญหาในเรื่องของเอ่อผู้ต้องขังที่ป่วยด้วยโรคเนี่ยพิษสุราเรื้อรังเนี่ย
ไม่ได้มีผลในเรื่องของการเสียชีวิตจากโรค
เคสนี้มันกลายเป็นเรื่องของการปีนขึ้นไปนอน
ล็อกส้วมแล้วก็ตกลงมา แล้วผมผมผมเข้าใจว่าคนทั่วไปเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของทางสุขภาพร่างกายที่ ชำรุดทรุดโทรมหรืออ่อนแอมากๆอย่างนี้นะฮะ ผมว่าถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไร
เพียงแต่ว่ารายเนี่ยท่านอาจจะ อาจจะดื่มหนักนะครับแล้วก็ดื่มต่อเนื่องมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัว
ผมอยากให้ฟังความเห็นของแพทย์ดีกว่านะครับครับผม ทางลาด

รถนะครับระวังรถ เลื่อนมาแล้วครับเพิ่งถึงครับผม ครับครับ กระโดดจะต้องร้าวด้วย เลือด
แต่เนี่ยมันเกิดจากในเยื่อแล้วก็ในก้านสมองที่มัน
ผลชันสูตรออกมาเนี่ยมวย มีความ
เกิดมันเป็นผลทางวิทยาศาสตร์อะค่ะ หนูก็จะเชื่อใน
จุดตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นหลักการมาจริงๆอยู่แล้ว
ส่วนที่ว่าพ่อเขาเสียไปแล้วอยากให้น้องเขารู้แค่ว่า
พ่อเขาแค่หลับไปเฉยๆ
เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียอกเสียใจ

รอคุย แต่ก็คือเบื้องต้นก็คือเราก็เชื่อ หลักนิติวิทยาศาสตร์ ใช่ค่ะ เราจะไปค้านเขาก็ไม่ได้เนาะ
เพราะว่ายังไงผลออกมาแล้วมันก็ต้องเป็นไปตาม

ขอบคุณครับ ก็
เราก็ เชื่อตามขั้นตอนนะเพราะว่า เราเราเชื่อขั้นตอน ขบวนการอยู่แล้ว
คือถ้าถ้าตัดสินมาอย่างนี้เราก็น้อมรับอยู่แล้ว
เบื้องต้นเขามีการอธิบายยังไงบ้างครับ อ่า
ทางคุณหมอเนี่ยสรุปว่า เลือดเลือดที่ตก ที่ที่ตกในในในใต้เยื่อหุ้มสมองเนี่ย
หมอฟันธงว่ามันเอ่อเกิดจากตกจากที่สูง นะฮะ
หมอสรุปมาอย่างนี้ ไม่น่าจะเกิดจากการโดนกระแทก
แล้วบาดแผลที่กกหูข้างซ้ายล่ะครับ
คุณหมอพาแล้วบอกว่า อ่ามันมันมันตกจากที่สูงสรุปเลยคือฟันธงแน่นอน
เพราะว่าถ้าเกิดจากการตีเนี่ย มันจะต้องมีกระโหลก ร้าวเข้าไปด้วย

นอกจากสมองแล้วเนี่ยตามร่างกายเนี่ยคือมีส่วนไหนที่ผิดปกติไหมครับ
เขาได้มีการอธิบายให้เราฟังไหมฮะ ครับเมื่อ
ผมเข้าไปสำเข้าไปดูด้วย ชันสูตรด้วย
ไม่มีนะครับตามตามแขนเนี่ยที่เราได้เห็นนะ
ก็น่าจะเป็นรอยอาจจะเป็นรอยสายน้ำเกลือ
ส่วนตามตัวที่ที่เราเราเห็นกัน เราเห็นกันเนี่ย
พลิกด้านหลังขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นไม่มีอะไร
เป็นรอยผื่นแดงก็น่าจะเกิดจากการกดทับ เวลานอน

ในระหว่างที่แพทย์ชี้แจงเนี่ยเรามีข้อสงสัยอะไรซักถามเขาหรือเปล่าครับ อ่า
ผมเนี่ยติดใจในเรื่องหูตั้งแต่คุยกับหมอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ผมก็คุยกับหมอว่าหมอผมติดใจตรงนี้นะ
คือผมอยากรู้ว่าตรงกกหูเนี่ยเกิดรอยช้ำเนี่ย

ผมก็บอกหมอหมอถามว่า รอให้หมอชันสูตรไหม
จริงๆคุณหมอถามว่าต้องชันสูตรไหม
ผมก็บอกว่าผมต้องการรู้
คุณหมอก็บอกได้ครับคุณหมอไม่ปิดบัง

เราเราเราก็ยินดีก็ขอบคุณคุณหมอว่าเอออยากให้คุณหมอพูดตรงไปตรงมา
แล้ววันนี้ คุณหมอก็ พูดตรงเลย
เราเราก็ไม่คาใจนะเพราะว่าขั้นตอนของมาอย่างนี้แล้ว

การหล่นแน่นอน เพราะว่าไม่ได้เกิดจากการตี
ครับ คือผลที่แพทย์ออกมาวันนี้ครับ
เป็นเป็นสิ่งที่เราคิดไว้หรือว่าตั้งใจไว้ก่อนหน้านี้ไหม
จริงๆผมอยากรู้แค่นั้นแหละครับ

แต่เราเราไม่เห็นเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
ว่าว่ามันหล่นจริงไหมอะไรงั้น